คนไทยเชื้อสายมอญนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
มีการจัดเตรียมอาหารและขนมในพิธีงานบวช ซึ่งใช้วัตถุดิบที่หาได้ในพื้นถิ่น
มีการปรุงรสชาติอาหารและขนมตามวิถีที่ส่งต่อกันมาจากคนรุ่นปู่ย่าตายาย
โดยอาหารที่นิยมทำกันในงานบุญงานบวชคือ
แกงบอนเป็นการทำแกงที่ใส่พริกแกงแบบเดียวกับแกงส้มของทางภาคกลาง
แกงหัวตาลเป็นประเภทแกงกะทิที่ปรุงด้วยเครื่องพริกแกงแดง
และขนมรวมมิตรที่เน้นรสชาติหวานมัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย